ตามไปด้วยกันคุณผู้ชมค่ะส่วนเรื่องนี้ก็ตามจนได้คำตอบแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่พ่อค้าออนไลน์คนนึงเขาบอกโอ้โห
ขายหมวกกันน็อกราคาสูงสองหมื่นกว่าบาทนะคะส่งไปให้ลูกค้า
ลูกค้าปฏิเสธการรับแล้วเขาบอกเขาส่งคืนมาแล้วแต่ว่าพ่อค้าเนี่ย
ตอนที่เขาเปิดกล่องที่ลูกค้าส่งคืนมาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ปรากฏว่าเปิดออกมาไม่ใช่หมวกกันน็อกสองหมื่นกว่าที่ส่งไป
เป็นใบราคาถูกถูกใบหนึ่งนะคะคราวนี้ก็ต้องสืบเลยค่ะว่ามันมาจากไหน
ขนส่งหรือเปล่าที่เปลี่ยนหรือลูกค้าที่เปลี่ยน
ตอนแรกพุ่งประเด็นไปที่ขนส่ง ต้องบอกคุณผู้ชมกับคุณวราพรนะ
ผมอ่านข่าวนี้ไปผมก็รู้สึกเอ๊ะมันทำแม่งทำแม่งเรื่องนี้
หิดใช่ไหมคะมันเกิดอะไรขึ้นคือตอนแรกเขาเขาตั้งข้อสงสัยไปที่ขนส่งเปลี่ยนหรือเปล่า
เพราะลูกค้าเขายืนยันบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนลูกค้ายืนยันมาไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
แล้วเขาเอาเข้าบ้านไม่ได้ภรรยาไม่ให้ซื้อนี่เขาก็ยืนยันมาแบบนี้
แต่นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่างานนี้จบได้โดยนักสืบออนไลน์นะ
นักสืบออนไลน์เนี่ยช่วยกันติดตามแล้วตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะ
หมวกกันน็อกที่ส่งมาเนี่ยคือมันมีตำหนิบางอย่าง
มันมีตำหนิบางอย่างที่มันเหมือนกับหมวกกันน็อกของพ่อของคนที่สั่งซื้อ
มันตรงกันก็กลายเป็นว่ามันมีการสับเปลี่ยนจากต้นทาง
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามันมีการสับเปลี่ยนอย่างต้นทางนะคะ
ล่าสุดนายเจษฎากรฤทธิ์สืบเชื้อค่ะลูกค้าคนที่สั่งซื้อหมวกกันน็อกเนี่ย
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการเอาหมวกกันน็อกยี่ห้อแอร์ไลน์
สองหมื่นสี่นี่แหละนะคะมาคืนให้กับนายอัคเรศด้วยนะคะ
มีตัวแทนจากบริษัทขนส่งที่ถูกพาดพิงเข้ามาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีด้วยนะคะกับลูกค้ารายนี้นะคะนายเจษฎากร
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาสั่งซื้อหมวกกันน็อกจากนายอัคเรศ
สองหมื่นสี่พัน บาทจริง แล้วเขารู้สึกว่าถูกกดราคารู้สึกหมั่นไส้ อืม
คุณนัทพงศ์คิดว่าแม้ถ้าหมวกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะปฏิเสธไม่รับของ
แล้วจะเอาหมวกเก่าส่งกลับคืนไปให้ก็สารภาพแบบนี้ค่ะ

ที่ทำก็เพราะไอ้นี่พี่เยอะอย่างเดียวเลยที่เขากดราคาเยอะที่แรกซื้อผมซื้อพี่เขาสองหมื่นสี่ครับก็แล้วผมก็ขายคืนพี่เขาเนื่องจากไอ้ปัญหาเรื่องเงินนั้นนะครับ พี่เขาก็ซื้อคืนหมื่นเก้าอะไรเงี้ยพี่แล้วผม
เพราะว่าหมั่นไส้แต่ยังไม่พูดว่าเรื่องเฉยขนาดนี้
นี่แหละค่ะหมวกกันน็อกยี่ห้อนี้คนเล่นมอเตอร์ไซค์เขาส่งข้อมูลมา
บอกว่าอ่านว่าอาลาอินะคะนี่อาลาอิต้องขอบคุณมากค่ะ
ไลน์เนี่ยบอกขอบคุณทุกคนที่ไปสืบหาข้อมูลจนเจอเบาะแสสำคัญใน Facebook ของลูกค้านะคะ
ก็คือมันตรงกับหมวกของพ่อนั่นแหละนะคะมีตำหนิที่เดียวกัน
แล้วก็เลยมั่นใจว่าลูกค้าเปลี่ยนหมวกแน่นอนก็ต้องขอโทษบริษัทเอกชนที่ถูกพาดพิงด้วยค่ะ
จบปิดคดีโดยนักสืบออนไลน์ค่ะคดีนี้